มาถึงพรรคเพื่อไทยบ้างดีกว่าคุณผู้ชมที่ คนรอกันอยู่ เหมือนที่ คุณหมออ่าอ่า

เราบอกว่าต้นปีหกเจ็ดนี่จะขยับไปหลังสงกรานใช่ไหม
ขยับไปกว้างว่าก่อนสงกรานนะ

อันนี้เป็นการเปิดเผยจากคุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับ ค่ะ
ก่อนสงกรานปีหน้าแน่นอนแต่ไม่รู้เดือนไหนนะ
งบประมาณที่ต้องใช้กับโครงการนี้ก็ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท
คุณเผ่าภูมิยืนยันว่าจะไม่ทำให้มีผลกระทบกับการเงินการคลังของประเทศครับ
โดยคุณเศรษฐาทวีสินนายกก็สั่งการให้เร่งทำเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
เพราะว่าเป็นนโยบาย แรก ที่ ใช้ ซื้อใจประชาชน ในส่วนของเมื่อกี้ที่ ถามเรื่องเกี่ยว กับ
และคาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวและจะดำเนินนโยบายอื่นๆตามขั้นตอนต่อไป
ฟังคุณเผ่าภูมิครับ คิดว่าจะก่อนเมษาครับแต่แต่แต่เรา promise กรอบของเราคือครึ่งแรกของปีหก หกเจ็ดแต่คิดว่า
มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการใช้ก่อนสงกรานต์ครับ สี่ กิโลเมตรเป็นเบื้องต้นแต่สามารถปรับได้ตามภูมิประเทศนะครับ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนใช้ได้ง่าย แล้วก็มีความสะดวกที่สุด และยังดำรงวัตถุประสงค์ของการที่จะทำให้เศรษฐกิจกระจายตัวอยู่ในหมู่บ้านกระจายตัวอยู่ในชุมชนนะครับ
ใช้ได้สองวิธีครับ ถ้ามีโทรศัพท์มือถือก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือ
ที่จะมีการตัวเลขของเงินเนี่ยโอนเข้าไปในในโทรศัพท์แอปโทรศัพท์มือถือ
ที่ผูกกับบัตรประชาชนโดยอัตโนมัติ ถ้ามีโทรศัพท์มือถือนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีความกังวลและก็ไม่มีความยากสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ยังฟังข่าวอยู่เลยรองโฆษกเพื่อไทยคุณตรี
ชดาบอกว่าหลังสงกรานแต่ถ้าเกิดได้ฟังแบบนี้ก็ถือว่าเป็น ข่าวดีกับประชาชน เออ

อันนี้คุณเผ่าภูมิบอกก่อนนะก่อนสงกรานนะ
ส่วนคุณสมบัติหรือว่าเงื่อนไขตามนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ก่อนเลือกตั้ง
คุณผู้ชมถ้าอิงจากที่คุณเศรษฐาเคยพูดไว้
คนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเป็นช่วงวัยทำงานตามกฎหมาย
ก็จะได้เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็คนที่มีสวัสดิการอื่นเช่นคนพิการคนชราก็ได้เต็มจำนวนเหมือนกัน
คนที่เข้าข่ายรับสิทธิไม่ต้องลงทะเบียนนะ
เพราะระบบจะผูกกับบัตรประจำตัวประชาชน

เอาไปใช้ซื้ออาหารเครื่องดื่มยารักษาโรค

แต่อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะปรับเปลี่ยนได้

เพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคนครับ ค่ะ
แต่ไม่สามารถใช้ซื้อของบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้
รับเงินเนี่ยจะรับผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลไม่ใช่ไอ้แบบที่ใช้กันก่อนหน้านี้นะ
เป๋า ตัง ค่ะ เป๋าตังเนี่ยไม่ใช่นะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตแยกออกมาเลย
แล้วก็กำหนดให้ใช้จ่ายในรัศมีที่กำหนดเพื่อกระจายรายได้ครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนทั่วประเทศด้วย
แต่ต้องใช้จ่ายภายในหกเดือนคุณจะใช้รวดเดียวหมื่นบาทไปเลยก็ได้ หรือค่อยๆใช้ก็ได้อืม
ค่ะ ไม่สามารถเบิกถอนมาเป็นเงินสดได้เพราะว่าอันนี้เป็นเงินสกุลดิจิทัล
กรณีที่คุณไม่มีมือถือเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงแอปได้ก็ให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนได้ ค่ะ
นี่เบิร์ตอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นห่วงอะคุณผู้ชมอย่านะอย่าไป แตะต้องนะ ค่ะ
นึกว่าจะเตือนทันที่ไหนได้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้บอกว่ามีเหยื่อถูก ดูดเงิน เกลี้ยงบัญชีแล้ว เอาแล้วสิ แล้ว อืมอ๋อ
๙๔๖๐ไลค์โอ้โหนี่แอปนั่นไงเออแอปนี้ท่อนหมื่นบาทนั่นใช่ไหม
ย้ำอีกทีนู่นปีหน้านู้นน่าจะได้เห็น นี่ เก้าพัน กว่า
ความเสียหายเกือบพันล้านบาท แป๊บ เดียว โอ้โห เห็นไหม โดย เฉพาะโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
รายละเอียดต่างๆมาคุณผู้ชมใจเย็นเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีรายละเอียดออกมาตามข่าวของเรา
ข่าวเช้าหัวเขียวนั่นแหละเดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดนะคะ